จำเหตุการณ์ที่มีเยาวชนขับรถหรูแล้วก็ไปชนคนตาย
เมื่อ สามสิบ กันยายนปี หกห้า ปีที่แล้วได้ไหมครับ?

ซึ่งคนนั้นเป็นคนที่กำลังมีอนาคตไกลเลยนะฮะ

แล้วปรากฏว่าเวลาผ่านไปเหมือนเรื่องจะเงียบ
แต่ล่าสุดกระแสทวิตเตอร์ร้อนแรงมาก

เด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตายครับ
ค่ะคือช่วงจังหวะที่เกิดเหตุที่เป็นข่าวเมื่อปีที่แล้ว
แฮชแท็กนี้ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง

เมื่อตอนช่วงเย็นๆประมาณสัก สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าทวิตข้อความใช่ไหมครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว

ผมเช็คทวิตเตอร์เนี่ยสี่แสนกว่าแล้วนะครับ
คือก่อนอันนี้จะขยับอันดับขึ้นลงนิดหน่อย
ก็คือคนให้ความสนใจกับประเด็นนี้มากวันสองวันที่ผ่านมาครับ
คำถามทำไมประเด็นนี้ถึงกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
เพราะคนเขามองว่าเดี๋ยวนะ
สิ่งที่เด็กอายุสิบหกปีก่อเหตุเอาไว้เนี่ย
ทำไมสิ่งที่เขาได้รับมันกลายเป็นเหมือนกับรางวัลเหรอ
ค่ะ อันนี้คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ
แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าหลังจากเกิดเหตุปุ๊บ
ตัวคนที่ขับรถไปชนอะ ครับ
ก็ลงมาจากรถถ่ายรูปรถตัวเองแล้วก็บอกว่าพวกเราไม่ได้เป็นอะไรนะ

ซึ่งเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะครับ

ใช่ มันก็เลยเป็นประเด็นนอกจากแฮชแท็กเนี้ยค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
คนโพสต์ในโลกออนไลน์เป็นคล้ายกับมีมอะ
บอกว่าไม่ติดคุกแต่ติดทีมชาติ

เพราะก่อนหน้านี้มีเฟซบุ๊คของคนหนึ่ง
เขาเอาภาพประกาศนียบัตรของสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
แล้วก็มีระบุข้อความบอกว่าเด็กคนที่ขับรถชนวิศวกร
ผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี
แล้วมีคนที่ลงนามในประกาศนียบัตร
คือนายสุชัยพรชัยศักดิ์อุดม นายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
สังคมเลยเกิดคำถามว่าเดี๋ยวนะคือจริงแล้วเนี่ย
คือนี่คือสิ่งที่เขาได้รับเหรอในขณะที่อีกครอบครัวหนึ่งศูนย์เสีย
เป็นเสาหลักมีอนาคตไกลแต่คนที่ขับรถชนคนตาย
ติดทีมชาติเลยเหรอเนี่ย ร้อนแรงมากขึ้นไปกว่านั้นครับ
มีโพสต์ของเพจหมอแลบแพนด้าเดี๋ยวลองดูข้อความโพสต์ของหมอแลบแพนด้าหน่อยนะฮะ
ถามว่าทำไมต้องจัดเขาบอกว่าเพราะตอนไปขึ้นศาลเจอหน้าพ่อแม่คนตาย
ไม่เคารพไม่ไหว้แล้วเด็กสิบหกทำไงรู้ไหม นั่งไขว่ห้างกระดิกเท้า
สังคมก็เลยยิ่งมีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์นี้เยอะมาก
ในขณะที่อีกเพจหนึ่งครับเพจโหลกแดงครับ
โพสต์ข้อความดูข้อความเพจโหลกแดงนะฮะ
หลังจากนั้นครับมีมีมจี้ใจดำบอกว่า
ขับรถชนคนตายเท่ากับติดทีมชาติ
แล้วก็มีรูปมีมล้อเลียนเป็นภาพเหมือนกับรถหรูเนี่ยนะฮะ
มีทงชาติไทยคลุม แล้วก็อยู่บนแท่นรางวัลอันดับที่หนึ่ง
แต่หน้ารถสังเกตสิครับสีแดงเหมือนเต็มไปด้วยเลือด
อันนี้ครับคอมเมนต์หลายคนเนี่ย
ถาโถมเข้าไปบอกโอ้โห มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
แล้วทำไมสมาคมลอนเทนนิสเนี่ยถึงให้เขาติดทีมชาติอีกอะ
รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบหก ปีเนี่ยควรให้โอกาสกับเด็กคนนี้
จริง ๆ เหรอ เราไปตรวจสอบในเพจสมาคมกีฬาลอนเทนนิส อืม
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับคือทุกช่องทางทุกโพสต์
ไม่ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ก็ตามเนี่ย
คนเข้าไปแสดงความเห็นกับประเด็นที่ว่าเด็กสิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตาย
นี่เยอะมากนะฮะแล้วเขาก็มองว่าไม่เห็นด้วยนะ
นอกจากนี้ครับ มีการ ประชาสัมพันธ์เวลานำเยาวชนคนดังกล่าว
แข่งขันตามรายการต่างอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
จากกันยายนปีที่แล้วจวบจนปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามสอบถามเรื่องนี้ไปยังทางสมาคม
แต่ได้คำตอบกลับมาสั้นบอกว่าไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์และให้ข้อมูล
เนื่องจากเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวข้องกับสิทธิของเด็กด้วยนะครับ
อันนี้ข้อมูลที่มีการรายงานกันออกมา แล้วข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเยาวชนคนดังกล่าวหรือชาวเน็ตจะเรียกเป็นว่าเด็กสิบหกไปแล้วเนี่ยนะครับ
ได้อันดับสองคว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี
สำหรับวันที่และเวลาสถานที่แข่งขันอยู่ระหว่างรอประกาศอย่างเป็นทางการ
ดูประวัติเขาหน่อย เด็ก สิบหก ตามคำเรียกหลายๆคนหรือว่าจริงๆก็คือเยาวชนอายุ สิบหก ปี
ขับรถชนหนุ่มวิศวะจนตายเนี่ยเกิดสิบกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ
ปัจจุบันก็อายุ สิบหก ปีแล้ว เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นลูกคนเล็กจากพี่น้องทั้งหมด สาม คน เริ่มเล่นเทนนิสตอนอายุประมาณ ห้า ปี เจ็ด เดือนครับ
แล้วขวัญใจของเขาไอดอลของเขาคือราฟาเอลนาดาวครับ
อดีตมือหนึ่งของโลกชาวสเปน เพราะว่าชอบสไตล์การเล่นที่หนักแน่นแล้วก็เล่นหลากหลายนั่นเอง
นี่คือข้อมูลของผู้ชายคนนี้
ในขณะที่ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ถูกรถชนแล้วก็ตายจากไปตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
เขาคือเสาหลักของบ้านหลังนี้ครับนี่คือบ้านของผู้ตาย
นี่ครับน้องคนนี้วิศวกรหนุ่มอนาคตไกลค่ะ
คุณแม่ของผู้ตายครับบ้านอยู่ที่อำเภอท่าตะโกนครสวรรค์
เราไปเจอกับคุณแม่บุญลือบอกว่าเมื่อต้นปีไปขึ้นศาลมาสองครั้ง
ครั้งแรกก็คือเมื่อสามมกราคมอีกครั้งหนึ่งก็สิบหกมกราคมครับ
ศาลอยากให้เด็กเนี่ยมาขอขมาผู้ตายแต่ครอบครัวปฏิเสธ
มองว่าถ้าจะขอขมานู่นควรทำตั้งแต่ตอนอยู่ที่วัดแล้ว
คู่กรณีเนี่ยชดใช้เงินเยียวยามาให้แล้วตอนนี้คือ หกแสนหกหมื่น บาท
ยังขาดอีก สองแสนครับ เพราะคุยตกลงกันไว้ที่ตัวเลข แปดแสนหกหมื่น บาท
แม่ยอมรับตอนแรกก็สงสารนะเด็กคนเมื่อกี้
เพราะว่าคือน้องก็คงรู้สึกแย่แต่ว่าตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ให้เป็นไปตามคดีและทางกฎหมายก็แล้วกันคุณแม่บอกแบบนี้ฮะ
แม่น้องเต้บอกว่าตอนนั้นที่สงสารเพราะว่าเห็นว่าเด็กคนนั้นเนี่ย
ตอนที่มีเรื่องมีคดีแม่ไม่ได้มากอดอาจจะไม่มีความอบอุ่นและเสียขวัญมาก
แต่ตอนนี้เองคุณแม่ก็เสียใจไม่แพ้กันนะครับ
เย็นที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
มีการโพสต์เอกสารใน เฟซบุ๊ก ครับนี่ฮะ

เยาวชนคนดังกล่าวยื่นหนังสือขอถอนตัวจากทีมชาติไทยรุ่นอายุ สิบหก ปีแล้ว
และขอให้สมาคมพิจารณานักเทนนิสคนอื่นมาแทนตามระเบียบของสมาคม
และนี่คือเอกสารครับ เอกสารที่มีการระบุรายละเอียดต่างๆ
แต่ในตัวข้อความของเอกสารนี้ไม่ได้มีข้อความที่ชี้ชัด
ถึงเหตุผลในการถอนตัวว่าคืออะไร ค่ะ
แต่อาจจะเกิดจากแรงกดดันจากสังคมหรือเปล่า
สิบหกฝ่าไฟแดงชนคนตายจนถึงตอนนี้เนี่ยฮะ